เหตุการณ์ที่จังหวัดพยาวเมื่อวานนี้เราเล่าเรื่องนี้ไป

กรณีที่มีชาวนานำข้าวเปลือกไปขาย
แล้วเจ้าหน้าที่ที่แจ้งราคาข้าวเปลือกแจ้งราคาแบบต่ำมาก
ชาวนาก็เลยโมโหยิงใส่เลย
จนเขาเสียชีวิตอยู่ที่นั่นเลยอะนะคะ

ประเด็นคือหลายคนก็มองว่าปัญหาชาวนาก็เป็นปัญหาที่น่าสงสารชาวนา
ปัญหาหนี้สินราคาข้าวเปลือกอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่วิธีการแก้ไม่ใช่การไปยิงคนอื่นเขาตาย ถูกต้อง
นี่คือผู้เสียชีวิตนอนอยู่ตรงกลางตรงนี้

คือวันนี้ตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำ
เจ้าตัวก็รับสารภาพคือเจ้าตัวไม่ได้หนี
ก็บอกว่าสาเหตุก็คือไม่พอใจราคาข้าว
ราคาที่ต่ำกว่ากำหนดเยอะมากเลย

ชาวนาในอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวค่ะ
ใช้ปืนลูกซองสั้นยิงนายธรรมนิษฐ์อายุสามสิบ
พนักงานประเมินราคาข้าวของท่าข้าวโชคอุดม๓
จังหวัดพยาวจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
สาเหตุก็ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าไม่พอใจราคาข้าว

วันนี้ตำรวจสพดอกคำใต้นำตัวนายสุพศผู้ต้องหามาสอบปากคำ
เขาก็รับสารภาพอย่างที่บอกค่ะ
เรื่องราคาข้าวนี่แหละมันต่ำกว่าราคากำหนด
แต่ตัวนายสุพธไม่ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าขอบอกแค่นี้รับสารภาพ
ก่อเหตุจริงไม่พอใจราคาข้าวเดี๋ยวเรื่องอื่นไปให้การในชั้นศาล

พยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ
นายสุพศคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เอาข้าวเปลือกมาขาย
ที่ลานตากข้าวท่าข้าวโชคอุดมสาม
ก็มีการประเมินราคาแต่ราคาได้เนี่ยมันต่ำมากก็เลยไม่พอใจ
แต่ปัญหาก็คือนายสุพศผู้ก่อเหตุเขาเมาด้วยค่ะคุณผู้ชม
พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนั้นตำรวจก็ให้ข้อมูลแบบนั้นนะคะ
บอกว่าเมาด้วยมันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าคุมสติไม่อยู่
ใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ยิงเข้าที่หัวเลยนะคะ
ยิงเข้าที่หัวของนายธรรมนิษฐ์จนเสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นลานตากข้าวอะค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหานายสุพศข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดพยาวในวันพรุ่งนี้
ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับเกษตรกรไปคุยกับชาวนาในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้นะคะ
เขาก็บอกเลยว่าก็ราคาข้าวทุกวันนี้มันไม่เป็นมาตรฐานจริง
เปลือกจากไร่เดียวกัน บางวันขายได้กิโลกรัมละเก้าบาท
บางวันขายได้กิโลกรัมละสิบบาท มันไม่เป็นมาตรฐาน
กำหนดราคากลางราคามาตรฐานได้ไหมล่ะ
ชาวนาเขาจะได้ประเมินได้ว่าเขาจะมีรายได้เท่าไหร่อย่างไร
นี่นะ ต่อกิโลเจ้า เขาก็ว่ามันเข้าบางามเข้าผสมบุญหยังพ่องอะไรยังนี่นะ นี่ต่อกิโลล่ะ เขาเขาเขาจะอ้างจะได้ครับ อืม
ปัจจุบันทุกวันนี้ได้กี่โลต่อได้ส่วนหมัก

เกษตรกรจังหวัดพยาวอีกคนนึงนะคะนายสวัสดิ์กรัฐ
ก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับราคาข้าวค่ะ
บอกว่าราคารับซื้อข้าวเปลือก

ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับคุณภาพและค่าความชื้นเป็นหลักนะคะ
นี่คือเกษตรกรจังหวัดพยาวนะคะ
เป็นเกษตรเป็นเจ้าหน้าที่ขออภัยค่ะเกษตรจังหวัดพยาวนะคะ
ข้าวเปลือกที่มีความชื้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ
ผู้ประกอบการจะรับซื้อในราคาตันละ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
หรือกิโลกรัมละเก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึงสิบบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ส่วนข้าวเปลือกที่มีความชื้นไม่เกินร้อยละสิบห้า
จะรับซื้อตันละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรก็เป็นราคาตามนี้อยู่แล้วนะคะ
ก็คือประมาณกิโลกรัมละสิบห้าบาท
เกษตรจังหวัดเขายืนยันมาลักษณะแบบนี้ว่ามันมีมาตรฐาน
แต่มันขึ้นอยู่กับความชื้นของข้าวเปลือกที่คุณนำมาขาย
ซึ่งก็แน่นอนว่าชาวนาแต่ละรายเนี่ยข้าวที่เกี่ยวมาใช่ไหม
ก็ไปตากไปดูแลแตกต่างกันต่อให้เป็นจากนาพื้นที่เดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยอาจจะแตกต่างกันได้ไม่เท่ากันอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
นี่ก็เป็นคำชี้แจงออกมา
แต่ในมุมชาวนาเขาบอกว่าโอ้โหทำไมไม่ให้มันแบบเท่ากันไปอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม

นะคะ ศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะครอบครัวก็ได้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนเดียวด้วย

กับแม่บอกเลยว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนายธรรมนิษฐ์นะคะ
กับแม่บอกว่านี่ลูกชายคนเดียวของเขาเลยนะ
แล้วลูกชายเขาเนี่ยก็เป็นแค่ลูกจ้าง
ไม่ใช่เจ้าของบริษัทไม่ได้เป็นคนตัดสินใจว่าจะรับซื้อราคาเท่าไหร่อย่างไร
คือลูกชายเป็นลูกจ้างทำตามระเบียบขั้นตอนของบริษัท
แต่มายิงเสียชีวิตแบบนี้มันรุนแรงเกินไปไหม
ทำไมถึงใจร้อนตัดอนาคตตัวเองแล้วก็ฆ่าคนอื่นนี่คือชีวิตคนคนนึงนะ
ด้วยความใจร้อนความเมาเนี่ยทำไมถึงก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
เห็นชาวบ้านบอกว่า มันไปกินเหล้าพอได้เขาเอา เขากลับไปเขาไปกินเหล้าจนสว่าง
เขาจะมายิงตั้งแต่คืนนั้นเขาจะมาฆ่าลูกชายผมให้ได้
เมียเขาลูกชายเขาห้ามมาอย่าออกมาเอากุญแจรถมอไซค์ซ่อน
เขาก็ไม่ได้มาเขายอมตอนเช้าลูกชายลูกชายผมมาเข้ามาเข้าทำงานปกติ
ลูกชายผมหันหลังคุยกับคนขับรถ

ทุบข้าวกำลังหันหลังคุยเขาขี่จักรยานมาเอาปืนมาถึงก็มาจ่อยิงด้านหลัง
ตายโดยไม่รู้เรื่องเลยเป็นลูกใครเขาก็ต้องเสียใจ
เด็กเพิ่งอายุสามสิบสี่ปีแล้วก็จะแต่งงานในปีหน้านี้
ถ้าเกิดตำรวจจะพาเขามาขอเข้ามาศพเนี่ยพ่อยอมไหม
ไม่เอาไม่ต้องไปขอขมาขอขมาแล้วฟื้นมาเลย
แต่ถ้าขอเข้ามาไม่ฟื้นไม่ต้องมา อืมความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่
คือบอกไม่ต้องมาขอเข้ามาศพเลยนะฮะแต่ก็น่าเห็นใจนะเพราะว่า
คือจะราคาถูกราคาแพงเนี่ยแต่คุณก็ไปยิงเขาตายไม่ได้
ใช่ค่ะ นะไปทำร้ายยังไม่ได้เลยนะครับ